ถ้าคุณอยากจะกินเหลาดิฉันจะพาไปกินเหลาที่ร้านนี้
บอกเลยว่าเป็นร้านเหลาติดดินที่มีโปรโมชั่นฝากเราด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพาไปกินเหลาแต่ราคาแบบว่าสบายกระเป๋าจริงนะจ๊ะ
ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกนะคะ
ว่ากันว่าเป็นร้านขายอาหารจีนสุดอร่อยราคาย่อมเยาว์
แล้วก็มีเมนูอาหารจีนให้เลือกถึงสองร้อยเมนู
เยอะแยะขนาดนี้อะไปรู้จักเจ้าของร้านก่อนเลยค่ะ
คุณพรศักดิ์ประสิทธนาพรนะคะบอกว่า
ได้สูตรเด็ดของอาหารจีนต่างมาจากคุณพ่อคุณแม่
แล้วท่านไปเรียนกังฟูมาก่อนหรือยังไง
ก็ชื่นชอบแสดงถึงความเป็นคนจีนโดยแท้

คุณสนใจเรื่องของเขาก่อน
ทำอาหารจีนให้กับคุณพรศักดิ์มาตั้งแต่เด็กเลย
จากนั้นก็มีการสืบทอดต้นตำรับการเปิดอาหาร
ร้านอาหารจีนมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละ
มาร้านนี้แล้วนะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่า
คุณจะต้องสั่งเมนูสุดเด็ด
สูตรเด็ดของเขาก็คือ คากิพะโล้ค่ะ ครับ

พะโลก็เลยเข้าเนื้อเข้มข้นรับรองเลยว่าต้องติดใจ

เพราะว่าที่เห็นอยู่นี้นะคะเขาก็สาธิตเมนูต่างให้ดูเป็นเมนูอาหารเหลาเลยค่ะ
อย่างกะเพราหางหมูมาเห็นเมื่อกี้นะปลากระพงนึ่งซีอิ๊วญี่ปุ่นก็มี
อันนี้ขาหมูเนอะกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาผัดมาล่าเต้าหู้กระดาน
ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนกระเพาะปลาน้ำแดงและอีกมากมายหลายอย่าง
ครบหรือยังสองร้อยเมนู ยังค่ะไม่สามารถอ่านผลได้นะคะ
แต่ใครที่เห็นแบบนี้แล้วโอ้ดีเลยกำลังอยากทาน
บอกคุณผู้ชมเลยว่ามีโปรโมชั่นมาฝากด้วยจ้า
ผู้ชมที่มาจาก ตลอดข่าว มาทานที่ร้าน มีโปรโมชั่น เอ่อ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ on air ถึงวันที่สิบห้า
พฤศจิกายนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงขอบคุณมากเลยนะคะ
โปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า พฤศจิกายน
โดยบอกว่ารู้จักร้านเหลาติดดินจากรายการตลอดข่าว
รับสิทธิ์ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดนะคะ
ปลานึ่งซีอิ๊วเขานี่น่ากินมากเลย นะ โอ้โหเหลาติดดินจังหวัดราชบุรี โอ้โหแบบนี้ต้องไปเหลาซะหน่อยแล้ว ตัว ใหญ่ๆเลยค่ะ ค่ะ
เหลาที่ไหน เหลาที่ลาดลี โอ้ อยากได้อยู่แล้วเหลาเนี่ยจัดมาเลยนะโซดาน้ำมาด้วย จ้า น่าไปกิน
ใช่ละ อัน นั้นไม่น่า จะใช่ละ อุ้ย อันนั้นไม่น่าเหลาอันนั้นไม่น่าเหลาอันนั้นต้องตบยังไง